ทำไมอนาคตใหม่ในเมื่อรู้ว่าเนี่ยมันจะมีแบบนี้อยู่ตลอด
ทำไมไม่รักษาเนื้อรักษาตัวให้อยู่รอดตลอดรอดฝั่งไปถึงเลือกตั้งเข้าสภา
ทำไมจะต้องอย่างเมื่อวานเนี่ยออกแถลงการแล้วก็ไปถูกยื่นยุบพักอีก
จะเปรี้ยวทำไมคะจะเปรี้ยวทำไมคะ

ก็ไม่ได้เปรี้ยวพร่ำเพรื่อนะคะ เราก็เปรี้ยวเพราะว่ามีเหตุผลที่จะต้องเปรี้ยว
เราหนักเพราะว่ามีเหตุผลที่จะต้องหนักถามว่า ทำไปทำไม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ทำงานการเมืองตั้งแต่แรก
ที่เราเข้ามาในการเมืองก็เพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีพักไหน
กล้าที่จะพูดความจริง ไม่มีพรรคไหนกล้าที่จะแตะต้นตอของปัญหา
พูดกันแต่ผิวๆเปลือกนอกแก้ปัญหาทีละจุด
ซึ่งถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิด แต่การแก้ปัญหาทีละจุด
พิสูจน์แล้วว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาประเทศมันหยุดนิ่งอยู่กับที่มันไม่ไปไหน
มันบอกว่าอาการของประเทศไทยตอนนี้มันไม่พอแล้วกับการทายาที่ผิวนอก
มันต้องฉีดยาแล้วแก้ปัญหาทั้งระบบทั้งหมด
เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมกล้าทำ
คือการเปลี่ยนประเทศ การแก้ปัญหาประเทศที่มันหนักมันโคม่าขนาดนี้
การทำสิ่ง ที่ใหญ่ขนาดนี้ ถ้าไม่เสี่ยงถ้าไม่ถ้าไม่คิดจะลงทุนอะไรเลย
ก็คงจะไม่ใช่นะคะถามว่าแล้วเสี่ยงแล้ว
ไม่กลัวเหรอว่าจะพลาดแล้วก็ตายไปก่อนที่จะได้ทำ
ไม่เป็นไรอนาคตใหม่คือสถาบันพักอนาคตใหม่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
ไม่ใช่หัวหน้าพักไม่ใช่เลขาธิการพักไม่ใช่กรรมการบริหาร
พรรคอนาคตใหม่คือสถาบัน เพราะฉะนั้น ต่อให้มีการถูกดำเนินคดีเป็นรายบุคคล
ก็ไม่เป็นไร ยังมีอนาคตใหม่อีกจำนวนมากมาย
ยังมีชาวอนาคตใหม่อีกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านทั่วประเทศที่ยังพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป
ถามว่าแล้วกลัวยุบพักไหมตอนนี้ในคดีความที่เกิดขึ้น
มันไม่มีมูลอะไรเลยไม่ได้มีความกังวลนะคะ
แต่ต่อให้มีการยุบพรรคจริงๆ ถามหน่อยค่ะว่า สิบสาม ปีที่ผ่านมายุบไปแล้วกี่พรรค
เงียบกันหมดเลยนะคะ มีใครอยากจะพูดอะไรไหมคะ
แล้ว ยุบไป ยุบไปแล้วช่วยอะไรหรือไม่ ผมโดนสองครับ
ไปแล้วช่วยอะไรหรือไม่มันก็พิสูจน์แล้วว่ายุบไปแล้วไม่ช่วยอะไร
เพราะฉะนั้นการยุบพักไม่ควรที่จะต้องเกิดขึ้น
แล้วแจ้งอาจารย์ชัชชาตินิดนึงนะคะ มีคนไปยื่นยุบพรรคเพื่อไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาในคดีความที่คุณหญิงสุดารัฐไปปราศัยที่เลย
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า อย่าได้น้อยใจ

ดีครับเป็นเพื่อนกันแล้วนะ ดีครับ ค่ะ